คุณผู้ชมครับหมู่บ้านนี้คนในหมู่บ้านเขา
เอาพวกเรากลางวันนอนนอนพักผ่อนนะ
กลางคืนตื่นนะ ตื่น มาเฝ้าโจรอืม ทำไมอะ
ในหนึ่งปีขึ้นไปแล้วสิบสามหลังได้ครับคุณผู้ชมฮะ

เปลี่ยนเวลานอนกันเลยคนหมู่บ้านนี้
โพสต์ภาพและข้อความลูกเพจขอความช่วยเหลือ
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
โดนโจรคุกคามงัดบ้านรายวันหนึ่งปีโดนสิบสามหลัง

ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง
บางคนลูกเล็กถึงกับไม่กล้าอยู่เลยนะครับ

ตั้งแต่เดือนขออภัยฮะธันวาคมปีสองพัน
จนมาถึงทุกวันนี้เขาบอก สิบสาม หลังได้แล้ว
ตามกราฟิกที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ
เดือนไหนปีไหนโอ้โหโดนกันทั่วหน้า
นางสาวนันทนาใจตรงครับ โอ้โฮ
เล่าบอกว่าบ้านหลังนี้ซื้อมาสามปีแล้ว

คนร้ายเป็นผู้ชายเดินมาจากหลังบ้าน

แต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าติดประตูเหล็กดัดครับ
นี่ฮะนี่ฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากหลังบ้านนะ

กล้าทำนะจากนั้นคนร้ายนะครับ
ยังไม่ละความพยายามไปงัดบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะครับ
ซึ่งคนร้ายได้นาฬิกากับเงินสดไป
หลังจากนั้นคนร้ายก็กลับมาอีกว่ามันได้ใจ
กลับมาอีกมางัดบ้านของเธออีกนะครับ

ขณะที่คนร้ายก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย
ทั้งทั้งที่บ้านก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ
เธอบอกว่าเธอกับลูกบ้านไม่ปลอดภัยเลยฮะ
ชะเง้อรอดูรอปภนิดนึงแล้วก็กลับมางัดหน้าบ้านใช้เวลางัดหน้าบ้านอยู่ประมาณห้านาทีเข้าไม่ได้สอง
ไฟเข้าไปดูทรัพย์สินก็จะเห็นตู้โชว์ แต่ก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ค่ะ พอเขาเห็นแล้วเขางัดแล้วเขาเข้าไม่ได้เขาก็เดินกลับไปข้างหลัง ไปงัดประตูด้าน
หลังงัดเหล็กดัดด้านหลังงัดหน้าต่าง
ใช้เวลาอยู่ด้านหลังประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็เข้าไม่
ได้ก็เลยปีนไปข้างบ้าน อันนั้นได้

เลี่ยมทองได้ธนบัตรสะสมแล้วก็มีนาฬิกา ทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนเวลาจากที่เขานอนเนี่ยอย่างกับพี่คนนี้ค่ะเขามีลูกเล็กเขาต้องเปลี่ยนจากนอนกลางคืนมาเป็นนอนกลางวัน คือเราได้รับความเดือดร้อนจริงๆ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจเข้ามาดูในหมู่บ้านฮะ

แล้วก็จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วครับ